เราจะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องแปลกเขามีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ชาวบ้านเขาพร้อมใจการทาสีรั้วบ้านเนี่ยเป็นสีม่วงหมดทั้งหมู่บ้านเลย
ให้มันเหมาะสมกับชื่อหมู่บ้านคือสรรป่าม่วง
ไหนก็ชื่อสรรปะม่วงก็ทาสีมันสีม่วงหมดเลยแล้วกัน
แบบนี้ให้มันเป็นเอกลักษณ์ไงคนไปก็จะแบบเป็นหมู่บ้านแบบเนี่ยสารป่าม่วง
ดูน่ารักดีเนอะเออดูสิฮะมันก็สวยสดใสดีเหมือนกันนะฮะ
นี่คือชุมชนบ้านสรรป่าม่วงคุณผู้ชมตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปทางไหนก็รั้วบ้านทุกหลังเป็นสีม่วงแบบนี้ยาวตลอดแนวถนนของหมู่บ้าน
ตั้งแต่ชุมชนสรรป่าม่วงใต้ยาวไปถึงชุมชนสรรป่าม่วงกลางระยะทางเนี่ยสักหนึ่งกิโลกว่า
ก็สวยแปลกตาดีสวยกว่าหมู่บ้านอื่นนะครับ
นางผ่องศรีปรีชาพงมิตรกำนันตำบลสรรป่าม่วงเขาเล่าแบบนี้
ชาวบ้านสรรป่าม่วงเนี่ยเขาทำประชาคมและร่วมกันบอกว่าเนี่ยเราต้องสร้างเอกลักษณ์นะ
สร้างเอกลักษณ์ให้กับหมู่บ้านของเราให้กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวให้ได้
สุดท้ายทำยังไงดีล่ะสรุปกันเลยก็ชื่อเราสรรป่าม่วงไง
ก็เอาไปทาสีรั้วเป็นสีม่วงแล้วกันให้มันเข้ากันแบบนี้
นักท่องเที่ยวจะได้สะดุดตาเพราะมาถึงก็อ๋อนี่ไงหมู่บ้านสรรป่าม่วง
เพราะรั้วสีม่วงแบบนี้นะครับนะฮะแล้วก็เป็นเป็นรั้วสีม่วงก่อนที่จะไปถึงทางขึ้น
วัดอนาโยธิปยามรามนะฮะซึ่งเป็นวัดดังของจังหวัดด้วย
อยู่บนดอยบุษราคำแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปแล้ว
มองเห็นกว้านพยาวและตัวเมืองของพยาวได้สวยงามมากนะครับ
จากเป็นการสร้างความโดดเด่นด้วยรั้วสีม่วงแล้วนะฮะ
หมู่บ้านก็ยังมีกลุ่มหัตกรรมจากผักตบชาวาที่มันดังไกลไปถึงต่างประเทศเลย
เขาก็ทำกันแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นอย่างดี
นี่ถ้าเกิดที่หมู่บ้านสรรป่าม่วงนี่สีเบอร์นี้นี่คือหมดตลาดแล้วนะเลย นั่นน่ะสิ
บ้านเอามาซื้อแล้วก็ทากันหมดเลยมันก็น่ารักดีแปลกตาดีนะคะ
คือถ้าเกิดเราไปแล้วไปโพสต์ท่าถ่ายรูปกับรั้วม่วงนะ